เมื่อวานเปิดบัตรเปิดขายบัตรเป็นครั้งแรกนะคะ

ดีโอคอลมาเชิญชวนให้ซื้อบัตรกันอยู่นะคะ

เรื่องแฟนเข้ามาแบบว่าด่าทอ

เอาอีกแล้วนะคะบอกว่าเลี้ยงลูกทำไมมันโหดร้ายแบบนี้

มีบางคอมเมนต์สะเทือนใจแกมากเลยจ้า

ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ได้ตอบโต้อะไรครับ
แต่ว่าพอเก็บรวบรวมความรู้สึกได้ระยะหนึ่ง

แบบเหมือนประมาณตอบคำถามที่เคยดราม่าทั้งหมด

ยังไงเราก็มีความรักให้กับลูกเราอยู่แล้ว